ที่นี่จบเลยนะคะไม่ว่าจะทั้งในทั้งนอกหรือนอกรอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายจิตใจครอบครัวใคร
แต่ว่ามันมีข่าวคราวเกิดขึ้นเนื่องจากคุณแจ๊คคุณจิลนะคะ
ซึ่งเขาก็มีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะ
เขาโพสต์ลงเฟซบุ๊คของตัวเองว่าอันนี้เป็นความเชื่อนะคะขีดเส้นใต้
หรือว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาโพสต์ว่าน้องอินเนี่ยวิญญาณตามไปหาที่บ้านสามวัน
แล้วก็มีวันหนึ่งวันสุดท้ายเนี่ยคือกล้องอินฟาเลสนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพสัญญาณเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งก็เหมือนใจความสำคัญว่าน้องอินมาสื่อว่ายังไม่ได้ไปไหน

อยากให้แม่แบบทางญาติครอบครัวเชิญวิญญาณอย่างถูกพิธี
ซึ่งดิฉันก็ไปนี่แหละค่ะก็ไปสัมภาษณ์
รู้ข่าวเสร็จปุ๊บก็ตามไปที่บ้านเลยนะคะนัดปุ๊บปั๊บ
นะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ

เพราะว่าน้องมาสื่อผมขนาดนี้แล้วนะครับ
ก็ ให้เอานะครับเสื้อผ้าของน้องที่ใช้แล้ว
หรือว่าที่ยังไม่ใช้ที่เป็นของน้องรัก

หรือว่าของใช้ที่น้องเขารักนะครับ
เอาไปที่จุดเกิดเหตุบอกน้องอิมพูดเลยว่า
แม่มาให้น้องกลับพร้อมกับเสื้อใบ ผืนนี้
ไม่ได้มาเกาะกระแส ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาโหนกระแส
ไม่อยากดัง เราอยากให้ทำถูกต้องตามวิธีการนะครับ
แล้วก็อยากให้น้องอิมไปที่สบาย
ค่ะก็คือรายละเอียดคือจริงหลังไมค์เขาเล่าให้ฟัง
เกี่ยวกับลักษณะของศพที่ตายโหงอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมสังคมไทยมันก็จะมีแบบนี้มาตลอดนะคะ

ก็อยู่ดีคุณจิลคือคนทางฝั่งนี้นะคะ
แล้วคุณแจ๊คคือคนที่นั่งติดดิฉันนะคะก็เดินมาบอกว่าเออเนี่ยอินมาแล้ว
แล้วก็ มาบอกบอกดิฉันแบบสื่อผ่านนะคะว่าเออเนี่ยเคยบอกพี่เขาแล้วที่งานศพ
พี่เขาไม่เปิดรับอะไรประมาณนี้ก็ใจความสำคัญคือเห็นว่าเราสามารถติดต่อคุณแม่
แล้วก็ผู้จัดการคุณแม่ได้ก็ฝากบอกคุณแม่อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะว่า
ให้เอาข้าวเมนูที่เขาชอบไปทานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเป็นตามอย่างที่คุณแจ๊คคุณจิลพูดนะคะ
จริงแล้วคุณผู้ชมคะคุณแจ๊คคุณจิลเองเนี่ย
ไม่ได้มีการรู้จักหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวกับน้องอิน

บอกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวที่เขาพูดเอาไว้นะคะ
ว่าน้องเนี่ยพยายามจะมาสื่อกับพี่แจ๊กเกอรีนแล้ว
แต่ว่าพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไม่สามารถสื่อสัมพันธ์กับน้อง อันนี้ความเชื่อจริงๆนะคือกลัวคนด่าเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็เลยไม่
ให้ใครฟังละเพราะว่าถ้าเล่าไปเราก็คือมันจะยิ่งเราใจเราก็จะจิตตกด้วยแล้วมันก็จะยิ่งบานปลาย
ก็คือเล่าที่นี่ครั้งสุดท้ายนะคะ เพื่อนใครก็ตามแต่มาขอให้เล่าไม่เล่าแล้วนะคะ เพราะว่าได้ทำหน้าที่เรียบร้อยเพราะว่าได้โทรหา
ผู้จัดการของคุณแม่น้องอินเรียบร้อยแล้วบอกให้เขาทำ
แต่ว่าถ้าเขาจะทำไม่ทำก็แล้วแต่
อันนี้จริงเรื่องความเชื่อนี่มันว่าไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเอาว่าก็ทำบุญให้น้องแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้อง
แล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของน้องก็แล้วกันนะคะ
เอาว่าตอนนี้พี่แจ๊คก็เคลียร์ประเด็นนี้กันไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ตอบขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
เป็นหุ่นขี้พึ่งเหมือนแบบตายท้องกลมแล้วก็
เป็นความเชื่อของปั้นเหน่งที่เอากระโหลกตรงศีรษะมาทำเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ เน้นว่าเป็นความเชื่อ คุณแจ๊คคุณจิวก็เล่าให้ฟังว่า นั่นที่ยืนอยู่
ซึ่งค่อนข้างจะแบบเอาพูดตรงก็ขนลุกอะนะคะ

ดังมากตอนนี้พูดชื่อเนี่ยรู้เลยนะคะ
แล้วพี่แจ๊คพี่จิลก็บอกว่าขอได้นะ

แล้วดาราคนนั้นก็ดังมากจริงด้วยนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าขอพรไปเรียบร้อยแล้ว ตามเขา
แต่ว่านางเอกคนนั้นนะคะก็ไม่ขอพูดชื่อแล้วกันนะคะ

ต้องพูดว่ากำลังจะหายวูบกลับมาแบบว่าโอ้โห
ฟูฟ่ามากนะคะแต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบแล้วกันนะคะจบตรงนี้
พี่แจ๊คใครมาถามก็จะไม่พูดอีกแล้ว

ขอเป็นกำลังใจกับครอบครัวของน้องอินด้วย